ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนเมลอนณบ้านทรัพย์เจริญตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของสวนแห่งนี้ก็คือคุณถนอมขันทองคำที่ได้ทดลองสร้างโรงเรือน
เพื่อปลูกเมลอนสองสายพันธุ์นั่น
คือสายพันธุ์ไข่ทองคำและสายพันธุ์ฮิเดโกะรวม สองร้อย ต้น และเขายังได้ปลูกเมลอนแบบไร้สารอีกด้วย
คุณถนอมเล่าให้เราฟังว่าเมลอนสองสายพันธุ์ที่ปลูกเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมของตลาด
โดยใช้เวลาเพาะเมล็ดประมาณ สิบถึงสิบสอง วันก่อนจะย้ายกล้าพันธุ์มาลงแปลง
ซึ่งจะตั้งร้านให้ต้นเมลอนได้เลื้อยเกาะก่อน
จากนั้นก็ให้น้ำทุกวันกระตุ้นด้วยปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับ
พอเวลาผ่านไปประมาณยี่สิบห้าวันเมลอนจะออกดอกและทำการผสมเกษร
และรอเวลาอีกประมาณ สี่สิบห้า วันก็จะให้ผลผลิตและสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
ซึ่งคุณถนอมยังบอกอีกว่าเขามีเคล็ดลับเพิ่ม
โอ้ความหวานเจี๊ยบให้กับเมลอนอีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วยเล่าให้เกษตรทำเงินของเราฟังหน่อยครับ
ในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงอยู่แล้ว
เราจะปล่อยมาตามระบบสายน้ำหยดทุกวัน
หากเมลอนเกิดโรคแมลงคุณถนอมบอกอีกว่าจะใช้กระชายขาวข่าหัวไชเท้า
และใบมังคุดหมักรดทางใบเท่านี้ก็สามารถจัดการโรคแมลงต่างได้แล้วล่ะครับ
โดยเฉพาะโรคราน้ำค้างถือว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเมลอน
ทั้งนี้นะครับก่อนจะเก็บเกี่ยวคุณถนอมจะมีการสุ่มคัดลูกเมลอน
มาวัดค่าความหวานให้ได้อย่างน้อย สิบสาม องศาบริกซ์
ถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวมาทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน

ถึงจะนำไปใส่บรรจุพันธุ์ออกจำหน่ายได้ครับ
สำหรับราคาเมลอนของคุณถนอมเขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
โดยเฉลี่ยแล้วแต่ละรุ่นแต่ละโรงเรือน
สร้างรายได้อย่างน้อยนะไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาทเลยทีเดียว
นี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ